เขาว่ากันว่าถ้าเกิดว่ามีคุณแม่คนไหนที่ท้องแก่ใกล้คลอด

สิ่งที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเลขกับเด็กคนนั้นเนี่ย

ทะเบียนรถเอ่ยน้ำหนักตัวเอ่ยอะไรแบบนี้
ไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมเพราะว่าเขามีคุณแม่คนหนึ่งปวดท้อง
จะไปคลอดลูกนะฮะ

คือทางด้านของหน่วยกู้ชีพ
นะอบตบ่อสลีนะฮะที่อำเภอฮอด
รับแจ้งมาจากพลเมืองดีว่ามีผู้หญิงคนนี้ใกล้คลอดแล้ว
อยู่ที่บ้านกองลอยหมู่สี่ตำบลบ่อสลี
นะฮะอำเภอฮอดที่เชียงใหม่ก็เข้าไปช่วยกันนะฮะ
พบว่าผู้หญิงท้องแก่
นอนปวดท้องอยู่นะฮะใกล้จะคลอดแล้วน้ำคร่ำแตกออกมาแล้ว
ทราบชื่อว่านางสาวจิตอนงบุญมาอายุ ยี่สิบเก้า ปี
ก็ประสานนำตัวส่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านบ่อพแวน
ปรากฏว่าระหว่างทางครับไม่ไหวแล้วครับน้องอยากลืมตาดูโลกแล้ว

แล้วพอไปถึงโรงพยาบาลแพทย์ก็ประเมินอาการแม่อาการลูกก่อนปลอดภัยดีทั้งสองคน
นะฮะแล้วก็ประสานต่อไปยังโรงพยาบาลฮอดนะไปรับกันคนละครึ่งทาง
นำตัวไปดูแลกันต่อไปนะฮะทั้งแม่ทั้งลูกก็ปลอดภัย
คุณผู้ชมคงถามขอน้ำหนักตัวเด็กหน่อย

ก็บอกว่าเห็นไหมคือถ้าเกิดเด็กไปคลอดบนรถใครนะจะให้โชคค่ะเออ
เชื่อว่างั้นเนอะส่วนที่เกาะคำชโนธค่ะตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุง
จังหวัดอุดรธานีนักเสียงโชคเขาก็ไปกันทุกวันแหละ
โดยเฉพาะในช่วงนี้ สิบสี่ สิบห้า สิบหก น่าจะแน่นเลยนะคะ
เช้านี้ผมว่าเต็มวัด เมื่อวานนี้ค่ะพี่น้องชาวบุรีรัมย์
เขาไปแก้บนเพราะว่าเคยไปบนบานสารกล่าวเอาไว้ว่าถ้าได้โชคได้ลาบจะถวายนางรำ
แล้วก็ได้โชคได้ลาบจริงจริง คนที่ร่ายรำนาคน้อยอืม
ก็จ้างนาคน้อยแหละ ใช่ เขาชอบไปดูที่นิ้วมือใช่ไหม เออ
ต่างคนต่างจับจ้องจับจ้องนิ้วมือของนาคน้อยช่วงของการร่ายรำเอา
ตามถนัดเลยนะคะนาคน้อยแต่เขารำสวยนะนาคน้อยน่ะ
ก็นักน้อยที่เขารำกันเป็นประจำแหละ งานเยอะ เอางานเยอะนะว่าไป นะ
หมู่สิบเอ็ดตำบลโพทองอำเภอปางศิลาทองกำแพงเพชรวัดแห่งนี้
เขาบอกว่าเห็นไหมล่ะอะไรเนี่ยต้นตะเคียนนี่ฮะต้นตะเคียนทองแม่พัสรา
ตะเคียนทองแม่พัสรานั้นได้สื่อสารถึงคู่ครองเมื่ออดีตชาติ
ความสัมพันธ์กับผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายพิชยพงศ์เขตการ
อายุสามสิบเอ็ดปีเขาบอกว่าเขาเคยเป็นคู่ครองกันมาก่อนในพบชาติก่อนนู้นนะ
แล้วก็มาเจอกันในพบชาตินี้นะครับ
เมื่อวานคุณพิชยพงศ์เนี่ยก็เลยไปครับนี่คนนี้แหละฮะนำบายสีพร้อมดอกบัวสีขาวไปถวายแม่พัสราตะเคียนทองครับ
ชาวบ้านเขารู้ข่าวก็ต้องไปดูกันหน่อยซิเขาไปเจอกันนะฮะขอโชคลาภกันหน่อยละกันนะ
คุณพิชยพงศ์เองก็จุดทูปเสียงทายแล้วกัน นะฮะถ้าเชื่ออย่างนั้นก็ต้องเป็นอดีตคนรักเก่ากันมาแหละนะฮะก็
เผื่อได้อะไรกลับมานี่อะขึ้นบนหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะฮะก็เอาไปเสี่ยงโชคกันไป
เขาก็บอกว่าที่มาถวายบายสีและเครื่องไหว้ในครั้งนี้เนื่องจากว่าฝัน
ฝันเห็นแม่พัสลาตะเคียนทองมาบอกว่าจะพาไปดูโบสถ์เก่าที่เคยสร้างด้วยกันเมื่อชาติปางก่อน
แล้วฝันสามคืนติดต่อกันก็เลยเล่าให้กับกรรมการวัดไซย้อยฟัง
แล้วก็มีผู้เท่าผู้แก่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ไอ้ที่คุณฝันเห็นโบสถ์เก่ามันมีอยู่จริง
แล้วเขาเดินไปแล้วเขาไปเจอโบสถ์เก่าที่อยู่ในความฝันเขาจริง
มันเป็นร่องรอยของฐานโบสถ์ไปแล้วมันไม่ได้เหลือผนังเหลือหลังคาอะไรไว้
แต่ว่าเขาก็ไปสร้างเจดีแล้วก็เอาองค์พระเนี่ยไปวางทับเอาไว้แบบนี้เห็นไหมมันมีป้ายอยู่เป็นเจดีเก่าจริง
สุดท้ายเดินไปเจอคุณผู้ชมมันคือมันเป็นโบสถ์สีขาวมันไม่ได้ใหญ่มากนะหลังคาโบสถ์สีทอง
แล้วก็มีพระอยู่นะมีพระพุทธรูปสีขาวประทับประดับด้วยเพชรแล้วก็มีสวมชะดาสีทอง
ในความฝันเขาเรียกว่าวัดไซทองแล้วก็ไปเจอว่า เฮ้ยอัศจรรย์มากอะ
มีวัดจริงเหมือนจะเป็นวัดจริงมีอยู่จริงเออนะครับ
ก็เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะครับ